สาวสดใสช่วงนี้นะคะมาดูแรงบันดาลใจกับนักเรียนหัวใสเรียนเก่งๆกันหน่อย

ใช่ค่ะน้องหนูที่กำลังจะออกไปเรียนหนังสือนะคะ
แวะดูข่าวนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะเป็นดูเป็นแรงบันดาลใจนะคะ
นักเรียนจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกว่า หกสิบ คนค่ะ
คว้ารางวัล ห้าสิบเจ็ด รางวัลในการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ สองพันสิบหก

จากการทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์ หลังเดินทางไปร่วมการแข่งขันนะคะ
บอกว่าดีใจมากนะคะสำหรับรางวัลที่ได้รับนะคะ

ในสนามแข่งกดดันมากน้อยขนาดไหน ก็ ไม่ได้กดดันมากเท่าไหร่ครับ คาดหวังกับ รางวัลนี้ไหมครับ แล้วหลังจากได้รับรางวัลเรา ไม่ได้คาดหวัง

พอไม่คาดหวังอะไรมากก็ไม่กดดัน

คณิตศาสตร์เขาบอกถ้ามีทฤษฎีได้โจทย์อะไรมา
ถ้าทฤษฎีแม่นทำได้หมดนะคะ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มน้องนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามกว่าหกสิบคนค่ะ
ที่ผ่านการคัดเลือกจากนักเรียนทั่วประเทศ
ค่ายวิชาการคณิตศาสตร์ประเทศไทยสู่เวทีนานาชาติ
เป็นตัวแทนเด็กไทยค่ะร่วมแข่งขันครั้งนี้และคว้ามาห้าสิบเจ็ดรางวัล
แบ่งเป็นเหรียญทอง ยี่สิบเจ็ด รางวัล เหรียญเงิน ยี่สิบ รางวัล
และเหรียญทองแดงอีกสิบรางวัลนะคะ
บอกว่าปีนี้เด็กไทยสามารถคว้ารางวัลได้หลายรางวัลเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ประสบความสำเร็จค่ะ
เราส่งเด็กไทยเข้าไปร่วมทั้งหมด หกสิบสาม คนนะครับ

เราได้รับเหรียญทองมาถึง ยี่สิบแปด เหรียญทองนะครับ
เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดงแล้วก็อีก หกรางวัลชมเชยครับ
ก็นับว่าในอัตราส่วนของเหรียญรางวัลเนี่ย
เราน่าจะเป็นอันดับต้นๆของการแข่งขันครั้งนี้ครับ
สำหรับการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาตินะคะ
มีสิบประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันค่ะ
และจัดขึ้นโดยองค์การคณิตศาสตร์แห่งประเทศไต้หวันร่วมกับสหรัฐอเมริกา
เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักคณิตศาสตร์และนักศึกษาวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
เพื่อที่จะนำไปสู่ศักยภาพการคิดอย่างมีเหตุผล
และจัดต่อเนื่องทุกปีเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรีชื่นชมนะเด็กเหล่านี้นะครับ